สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้องรับคุณผู้ชมเข้าสู่บรรเทิง
ใจค่ะลงพื้นที่เหมือนกันนะคะแต่เป็นพี่บุ๋มปนัดดาค่ะไปช่วยเหลือพี่น้องชาวบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้ขอคว่ำชามเกาเหลาแป๊บหนึ่งนะคะ

โดยถือโอกาสในวันเกิดครบ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
เดินทางไปที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีริขัน
เพื่อนำถุงยางชีพไปแจกจ่ายให้กับประชาชน

แล้วก็ได้โพสต์คลิปบอกเล่าสถานการณ์น้ำท่วม
ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลบางสะพานให้ทราบกันด้วย
แล้วก็ขอเชิญชวนคนไทยร่วมกันบริจาคเงินช่วยเหลือ
ผู้ประสบอุทธกภัยในขณะนี้ด้วยค่ะ
หลายๆท่านถ้าเกิดจะช่วยบริจาคตอนนี้นะคะผมยืนอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลบางสะพานค่ะนะคะที่ประจวบนั่นเอง ซึ่งสภาวะการน้ำท่วม
นะคะ เมื่อคืนนี้ขึ้นสูง ตอนนี้ตอนกลางวันลงต่ำอย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ กระแสน้ำเชี่ยวมากและแรงมากและค่อยๆขึ้นมาเป็นลำดับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ไม่ถึงสิบนาที กระแสน้ำจะถึงเข่าอยู่แล้วนะคะ
ดังนั้นค่ะยังขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป
ด้วยสภาวะตอนนี้เนี่ยฟ้าครึ้มตลอดทั้งวันฝนตกปรอยๆ
ถึงหนักมากในช่วงเป็นเอ่อเป็นระยะระยะ
สำหรับตอนนี้นะคะก็จะมีรถใหญ่ทางของหน่วยงานต่างๆรวมถึงเรือลำนี้นะคะ
ที่จะมาดูแลและคอยรับสำหรับผู้ประสบภัย
ยังมีบางคนติดอยู่ในบ้าน นี่คือที่น้องๆบอกมา
ยังออกมาไม่ได้นะคะดังนั้นก็อยากจะบอกสำหรับพี่น้อง
หลายๆท่านถ้าเกิดจะช่วยบริจาคระดมทุนด่วนเลยค่ะ
นะคะยังรอความต้องการอีกมากตรงนี้ค่ะ
ต้องบอกว่าชั้นหนึ่งของโรงพยาบาลบางสะพานเนี่ยไปกับน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ
เครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ต่างมีทั้งที่ยกทันแล้วก็ไม่ทันด้วย
มีถนนขาดด้วยหลายสายเลยนะคะ
ขณะเดียวกันที่ครอบครัวศิลาชัยค่ะ
ก็ปักหลักลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้
ลงพื้นที่ที่อำเภอเชียนใหญ่และอำเภอปากพนังค่ะ
โดยมีอาสาสมัครแล้วก็ชาวบ้านนะคะร่วมกันนำถุงยางชีพ

ขณะเดียวกันที่คุณพ่อลูกสี่ก็ขออาสาขี่เจสสกี
โดยมีลูกชายนี่แหละน้องออก้าไปด้วย
สอยห้อยตามไปช่วยคุณพ่อแจกถุงยางชีพ
ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเข้าถึงยาก

ไม่ไม่ให้เราก็
เอาละครับในที่สุดก็เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับ
การช่วยเหลือในคืนนี้นะฮะ
ในวันนี้ดีกว่าแต่มาเสร็จตอนกลางคืน
ตอนนี้ก็แจกของ เสร็จไปเรียบร้อยนะฮะ เอ่อ
เราก็อยู่ในคลองกัน
ต้องฝ่าความมืดค่อยขับ

ต้องขอบคุณทั้งพี่บุ๋มทั้งพี่เปิ้ลนะคะ
แล้วก็พี่ดารารวมไปถึงอาสาสมัครทุกคนด้วย

นี้แล้วก็ชื่นใจนะคะแทนพี่น้องชาวใต้